คุณผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่สัปดาห์ที่มีการคาดการณ์เรื่องของสถานการณ์น้ำในหลายพื้นที่นะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปมีการคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ดังนั้นหลังจากนี้ฝนนั้นจะกระจายตัวมากน้อยแค่ไหนวันนี้มีโอกาสตกจุดไหนบ้างเรามาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยหลักๆอย่างที่ไม่ได้บอกไปนะครับว่ามีพายุหนึ่งลูกครับที่ก่อนหน้านี้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ขณะนี้ได้อ่อนกำลังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
การอ่อนกำลังลงนี่เองนะครับทำให้กระแสลมนั้นมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับทำให้ร่องฝนหรือว่าแนวฝนเนี่ยนะครับเข้ามาพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยแทน
และที่สำคัญครับบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณอ่าวตังเกียเนี่ยนะครับจะมีการก่อตัวของหย่อมฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
และถ้าหากก่อตัวขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับจะสังเกตว่าถ้าหากดูวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้จะมีการหมุนวนของกระแสลมอยู่ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนนะครับ
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนตลอดทั้งวันจนถึงณขณะนี้จะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับคือแนวร่องฝนตรงนี้ถ้าหากคำนวณไปนะครับปริมาณฝนสะสมตั้งแต่วันนี้รวบยอดไปจนถึงวันพรุ่งนี้ตอนเย็นก็จะพบว่านี่ครับปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเกือบทั้งภาคนะครับภาคอีสานฝั่งที่ติดกับลาวภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็อาจจะต้องวางแผนการใช้ชีวิตกันหน่อย

ภาพนี้ก็จะพบว่าช่วงเย็นๆวันพรุ่งนี้ฝนก็จะเริ่มเข้ามากระจายตัวในพื้นที่เหนืออีสานมากยิ่งขึ้นยังไงก็สำรองน้ำไว้ใช้สำหรับการเกษตรด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ